สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สดใหม่ ให้เยอะนะครับอ้าว
โอเคก่อนที่จะไปฟังคุณพี่เหมียวคุณพี่ม้าเล่าข่าวให้ฟังนะฮะ
มาร่วมส่งข้อความมาก่อนนะครับกับไลน์ของเรานะครับ
ตั้งแต่รายการข่าวใส่ไข่ถามตรงๆกับจอมขวัญนะฮะไทยรัฐนิวโชว์
รวมถึงชูวิตตีแสกหน้านะครับ
แจกวันละสองร้อยรางวัลนะครับ
ทุกวันที่ออกอากาศของรายการนะจันทร์ถึงศุกร์นะครับ

สิ้นเดือนนี้ก็ได้กันไปแล้วใช่ไหม

เราจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีในวันถัดไป

แล้วก็ถ้าหากว่าส่งกันมาเยอะจะมีโอกาสได้มากขึ้น

ทุกรายการเลยนะฮะตั้งแต่รายการของเราไปจน จบข่าวเลย

วันนี้ท่านผู้ชมหลายท่านคงได้รับทราบข่าวนี้ตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ
ที่มีผู้หญิงคนหนึ่งตกไปในรางรถไฟ
รถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงค์ค่ะคุณ
ที่สถานีทัพช้างก็ออกไปทางนู่นอะ
ออกไปเกือบถึงแอร์พอร์ตแล้วใช่สุวรรณภูมิอะพี่
เสียชีวิตก็ตรวจสอบภาพวงจรปิดนะฮะ
หญิงสาวท่านนี้ก็เดินเดินอยู่อย่างนี้ฮะ
เข้าไปใกล้เขตนั้นแล้วก็โดยที่ไม่มีใครนึกถึงเลย

แล้ว ช่วงนี้ค่ะ เจ้าหน้าที่เนี่ยพยายามจะหยุดรถไฟ ไม่มีใครช่วย
เขาจะมีปุ่มให้หยุดนะฮะแต่รถไฟมาใกล้เกินไป
ตอนนี้ผู้คนก็แบบแตกตื่นเลยเพราะว่าตกใจ
ไม่มีใครนึกว่าว่าเธอจะเดินแล้วก็ล่วงลงไปนะคะ จาก คือ
จากตอนแรกเนี่ยก็ก็ว่ากันว่าตอนนี้ที่เกิดขึ้นคือ

ก็คือเจ็ดโมงแล้วตอนประมาณเก้าโมงกว่า
ก็มีการเข้าไปดูตรวจสอบเหตุการณ์นี้นะคะ

เขาได้กดปุ่มหยุดรถไฟฉุกเฉินแล้ว
แต่ว่ารถนั้นหยุดไม่ทันเพราะระยะใกล้มาก
ทำให้รถเคลื่อนผ่านผู้โดยสารท่านนี้ที่ตกลงไปนะฮะ
ก็เลยแจ้งหน่วยแพทย์ต่างนะก็มี

จากการดูภาพก็ไม่พบว่ามีคนอยู่ใกล้เลยนะคะ

คือเธอเดินเข้าไปคนเดียวเลยข้างหน้า

เลยเขตเส้นเหลืองซึ่งเป็นเขตที่ที่เดินเป็นไอ้เนี่ยนะฮะ
แล้วเธอก็ไม่ได้เล่นโทรศัพท์

แต่ว่ามองไปข้างหน้าแล้วก็เดินลงไปเลย

ซึ่งทางร้อยตำรวจเอกปรีชาบุตรอารีรองสารวัตรสอบสวน
ของสถานีรถไฟฟ้ามักกะสันเนี่ยนะฮะ
ก็บอกว่าเบื้องต้นก็ไปสอบปากคำสามี
ซึ่งเป็นผู้ที่มาส่งภรรยาขึ้นรถไฟฟ้าเนี่ยนะคะ
ทราบว่าเธอภรรยาของคุณปิยพงศ์นั้นตั้งคันได้หกเดือนค่ะ
เริ่มตั้งคันเนี่ยภรรยาแพ้ท้องแล้วก็มีอาการหน้ามืด
เป็นลมวิงเวียนบ่อยหรือเมื่อช่วงเช้าเนี่ย
เขาก็เดินทางมาส่งภรรยาที่สถานีรถไฟฟ้าด้วยตัวเอง
ก่อนที่จะแยกไปทำงานโดยติดต่อกับทางไลน์ตลอด

ว่าเกิดอุบัติเหตุแล้วก็เป็นภรรยาของตัวเอง
จึงย้อนกลับไปดูที่สถานีอีกตอนนี้ตัวผู้เสียชีวิตเองเนี่ยนะฮะ
ก็ที่ยืนรออยู่เนี่ยมักจะออกมายืนตามลำพัง
อย่างนี้เธอเป็นปกติของเธอที่จะยืนแยกออกมาจากคนอื่นซึ่ง

เพราะว่าเธอมีอาการหน้ามืดบ่อยเวลาอยู่ในคนเยอะ

ตอนนี้คือเหมือนกับจะเดินขึ้นมาแล้วก็หน้ามืดตรงไปเลย
คือคือบางคนไปบอกว่าเธอเนี่ยเหมือนจะฆ่าตัวตาย
แต่ว่าลองดูอีกทีผมขอดูภาพอีกทีได้ไหม

ก็เนี่ยค่ะกล้อง วงจรปิด กล้องกล้องวงจรปิดก็บอกว่าเธอเนี่ยอยู่หลังเส้นเหลืองผมดูคลิปอีกทีนะ
สังเกตไหมปุ๊บเนี่ยเห็นไหม
จึงมาเหมือนกับเนี่ยหยุดตัวเองไม่ได้หยุดตัวเองไม่ได้แล้วก็ล้ม
คือผมบอกเลยนะสภาพที่เห็นอยู่เนี่ยผมค่อนข้างจะมั่นใจเลยนะ

ก้าวสุดท้ายก่อนจะล่วงลงไปจากชาญชาลาเนี่ยคือเป็นลม
คือผมขออนุญาตผมยืนนะขออนุญาตนะลักษณะมันเป็นเหมือนแบบอย่างเงี้ย
แบบ เนี่ย ไปอย่างเงี้ยไปอย่างเงี้ยคือคนทรงตัวไม่ได้อะ เออแต่ทีนี้บางคนไปบอกว่าเธอเดินแล้วก็ แล้วก็ ใช่
ไม่ใช่นะผมคือถ้าเดินมันต้องตัวตรงหลังตรงถูกไหม
ตอนแรกคนก็คิดว่าไปฆ่าตัวตายอะไรตอนแรกที่เป็นข่าว สะพัดอยู่เนี่ยไม่ใช่ผมดู นี่ ผมเพิ่งเห็น
ผมเพิ่งเห็นภาพครั้งแรกเลยนะผมบอกเลยว่าไม่ไม่
ผมมั่นใจว่าไม่ใช่เป็นการเดินไปฆ่าตัวตาย
ผมว่า เธอกำลัง เสียหลักความสมดุลของร่างกายเพราะ ผมเคยเป็นแบบนี้ ดู ดูสภาพแล้วไม่ใช่ ค่ะ

ของผมเป็นเหมือนบ้านหมุนแล้วก็แบบวืบวืบแล้วก็แบบเดินก็จะเป็นอย่างเงี้ย
หน้ามันไปก่อนเลยมันงงเหมือนจะล้มอะหน้าแล้วก็ล้ม

ล่าสุดเมื่อวันก่อนไปหาหมอมาผมนั่งคุยกับหมอผมหันไปอย่างเงี้ย
ผมยังงงอย่างนี้เลยงงก็วืบไปอย่างนี้
คนท้องฮอร์โมนอาจจะแบบ ใช่
ค่ะอันนี้แน่นอนพี่ก็เป็นลมพี่พี่เคยท้องพี่รู้
คือผมมั่นใจว่าเธอไม่ได้ฆ่าตัวตาย
ผมไม่รู้นะผมดูผมผมในช่วงผมผมผมว่าไม่ใช่
ตอนนี้ก็แน่นอนที่เห็นจากภาพวงจรปิดก็
คือไม่ได้มีใครผลักไม่ได้มีอะไรที่ไม่คือเป็นอุบัติเหตุจริง
ที่เธอเดินลงไปในรางรถไฟฟ้านั่นนะคะ
ก็เบื้องต้นมีการช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมเรื่องค่าทำศพเป็นระเบียบของทางรถไฟฟ้าเนี่ยนะคะ
กรณีที่มีการเสียชีวิตนี่ก็มีวงเงิน สี่แสนบาทค่ะ
ทั้งนี้ก็อยู่ที่ผลของคดีที่จะออกมาด้วย
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัว

แล้วก็ท้องอยู่หกเดือนด้วย นะครับ ไปดีไปดีนะคะ
นะก็ หดหูนะหดหูจริง
คือเวลาลืออะไรเนี่ยบางทีก็ยั้งหน่อยก็ดี

กันไปวันนี้ผมไม่ได้ยินคนบอกโอ้ยฆ่าตัวตายกัน

เสร็จเมื่อกี้เพิ่งมาเห็นเนี่ยผมจะกลับไปผมจะกลับไปต่อล้อต่อเถียงกับคนที่พูดเลยว่า
ผมมั่นใจว่าไม่ใช่ ดูสภาพแล้วไม่ใช่ อืม
คือการเดินเนี่ยเขาเสียสมดุลความทรงตัวแบบ
โน้มมาอย่างนี้เลยเห็นเลยว่าเหมือนกับเป๋ไปเลยขาเขอเป๋ไปเลยอะ
น่าสงสารมาก คนมันต่อหน้าต่อตาคน ทั้งสถานีเลยนะ เออนะ

เรื่องนี้นี่เป็นการฆ่าตัวตายของจริง
นะครับไม่ใช่อย่างเมื่อกี้นะฮะแต่เกี่ยวข้องกับเชือกด้วย
คืออย่างนี้มีชายหนุ่มคนนึงอยู่จังหวัดอุดรนะครับ
เพราะน้อยใจนะฮะไปขอเงินเพื่อนบ้านไปซื้อสุราเนี่ย
กลับไปได้เงินมานะฮะก็เลยกลับไปแขวนคอตาย
ประชดตัวเอง หลังจากนั้นได้มีการตรวจสอบนะครับ เอาใหม่
บอกว่าคนที่เสียชีวิตคนนี้ชอบสะสมเชือก
จากศพที่ผูกคอฆ่าตัวตาย

คืออย่างนี้หนุ่มอุดรผูกคอตายนะฮะนำมาแขวนคอตัวเองตาย
เนี่ยนะครับเขาบอกว่าได้รับการแจ้งเหตุนะครับมีคนผูกคอตาย
จากนั้นก็ได้มีการเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ

ผูกคอนะฮะติดกับกิ่งมะม่วง

คุณผู้ชมนะฮะจากการชนสูตรศพแล้ว

คาดว่าแขวนคอตายเอง
เสียชีวิตประมาณสักหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมา

พลหลักมั่นนะซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่ที่นั่นเนี่ยนะครับ

นะครับแล้วก็เพื่อนบ้านไปซื้อเหล้ามากินเป็นประจำ

นายสุนทรเดินไปขอเงินเพื่อนบ้าน
รายหนึ่งยี่สิบบาทไปซื้อสุราดื่ม

ถ้าไม่ให้เงินเนี่ยจะไปผูกคอตายนะ

นายสุนทรเองเนี่ยยังเป็นคนที่เชื่อเรื่อง

เชือกผูกคอคนตาย

คือถ้ามีเหตุคนผูกคอตายที่ไหน
นายสุนทรจะไปขอเชือกนั้น
เพื่อนำกลับไปทำพิธีขอหวย

เมื่อได้หวยมาก็จะนำไปบอกเพื่อนบ้านนะฮะ

แต่ปรากฏว่าหลังจากที่หวยออกเนี่ย
กินเรียบไม่เคยถูกเลย

แถวนั้นก็ต่างเชื่อกันนะครับว่า

เกิดจากอาถรรพ์ของเชือกที่นายสุนทร

ไปนำมาจากศพของเพื่อนบ้านรายหนึ่ง
ที่เคยใช้แขวนคอตายมาก่อนแล้ว

มีผู้ชายอยู่คนนึงเอากิ่งมะยม
ที่ขึ้นอยู่ใกล้ต้นมะม่วงนั่นน่ะมามาเขย่า

มีใครทราบไหมว่าเป็นเพราะอะไรลองไลน์มาบอกเรา
คือตามโบร่ำโบราณหรือใครก็ไม่รู้
อาจจะไม่ใช่โบราณโบราณก็ได้นะฮะเท่าที่ทำรายการมูไนท์
มีการศึกษาข้อมูลมาบ้างเนี่ยนะครับ

สามารถที่จะเอามาทำหวยได้

ก็มีคนจำนวนนึงไปเชื่อ
ว่าอ๋อเชือกพวกนี้เป็นเชือกของผีไตโหง

แต่ทีนี้วิธีการทำเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ก็ยังมีคนจำนวนหนึ่งที่สะสม
สะสมไปเอาเชือกที่ผูกคอตายเนี่ยนะฮะ

เพราะฉะนั้นก็อย่าไปงมงายนะ

เชือกเส้นนี้อาจจะเป็นเชือก
ของผีตายโหงคนที่แล้วแล้วก็มาเอาชีวิตนายสุนทรไปก็ได้

ก็แกก็จะเป็นคนอย่างนี้ตลอดเวลา เริ่มจากอะ ฉันกำลังจะ แล้วเธอก็สรุป
เออรีบรีบ ก็จริง
จริงเนี่ยเชือกเส้นนี้เคยผูกคอเพื่อนบ้านตายมาแล้ว
แล้วพอตายเสร็จก็ไปเอาเชือกเส้นนี้มาเก็บไว้
ไปขอหวยขอไม่ได้เสร็จไปขอเงินกินเหล้าไม่ได้

แสดงว่าเชือกเส้นนั้นเนี่ยสองศพแล้วที่ผูกมันมี
มันมีบางอย่างที่ยังไม่ต่อเนื่องกันอยู่

ผู้ตายก็เลยน้อยใจก็เลยผูกคอตายเป็นการประชด
ส่วนญาติก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุอะไรก็ตาม

เมาก็คงไปร่วมด้วยช่วยกันหมด นะครับ
มาเรื่องนี้นี่ซิ่งนะเมาด้วย
ดับเบิลยู นะฮะซึ่งเปิดประทุน

เราไม่สนใจในเรื่องแบบนั้นนะคะ
ก็เรียกว่าเสยท้ายรถกระบะค่ะ
กำลังรับส่งคนงานสร้างรถไฟฟ้า
ตกลงกันไม่ได้นะเพราะว่าเจ้าตัวอ้างว่า
รู้จักกับคุณเฉลิมอยู่บำรุง
เป็นญาติของพ่อ อ้าว
สุดท้ายก็เลยต้องโดนจับไปเพียงสามกระทงเลยนะคะ
จะบอกให้เมื่อตอนตีสามเลยนะเหตุเกิดเมื่อวันที่สิบแปดเนี่ยนะคะ

เออก็นี่ไงที่บอกว่าได้รับแจ้งนะ
ว่ามีคู่กรณีตกลงกันไม่ได้
บริเวณสามแยกตรงบางขุนนลนะฮะ
ซึ่งได้รุดไปตรวจสอบก็พบว่านะฮะ
มีรถสปอร์ตคันนี้แหละนะฮะ
ได้ชนนะฮะเสยท้ายรถกระบะคันข้างหน้านะ
ซึ่งมีคนงานนั่งอยู่เต็มท้ายรถกันเลยทีเดียว

สอบสวนแล้วเนี่ยปรากฏว่านะฮะนายประพิษ เมินดีนะฮะ
คนขับรถกระบะเนี่ยหลังจากที่เลิกงานขับรถเนี่ย
จะกลับเนี่ยไปที่พักนะย่านแถวบางพลัดเนี่ย
ก็เกิดแบบว่ามีเหตุการณ์อันนี้เกิดขึ้นนะฮะจากที่เอ่อ
เสร็จจากการเกาะสร้างรถไฟฟ้ากันไปแล้วนะ
ทำให้ต้องลดความเร็วเพื่อที่จะเบี่ยงขวา
เพราะแถวนั้นจะมีใช่ไหม
ทำให้คู่กรณีขับมาด้วยความเร็วมากเลย
ชนท้ายเข้าไปนะอย่างจังเลยทีเดียวนะฮะ
ทางด้านนายทศพลตั้งสำริดกุล
ก็เป็นเจ้าของรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู นี่แหละค่ะ
ซึ่งก็ ถูกต้องนะมันรถมันแข็งนะเนาะ ใช่ไหม ซึ่งก็เกิดความมึนเมานะอ๋อเนี่ยลอยนิดเดียว โอ้ อืมอืม
กล่าวว่ารถกระบะเนี่ยแบบฝ่ายผิดนึกออกป่
เนื่องจาก เบรกไม่ทันเออชนท้ายเขาเนี่ยนะ

ต้องบอกคุณผู้ชมนิดนึงนะฮะตอนนี้ระบบไลน์เนี่ยมีปัญหาอยู่นะครับ
กำลังแก้ไขอยู่นะครับรอสักครู่หนึ่ง
ตอนนี้ก็ส่งมาก่อนได้เดี๋ยวเขาจะมีการขึ้นย้อนหลัง
เผื่อว่าใครส่งมาถูกใจเนี่ยเดี๋ยวจะได้มีเป็นเขาเรียกอะไร
เป็นเหรียญ ปลอบขวัญ ปลอบขวัญกำลังใจ ก็ตรวจสอบแอลกอฮอล์ ร้อยเหรียญ
ผลปรากฏว่าในคนนี้เป่าปั๊บเนี่ยไม่มีปริมาณแอลกอฮอล์ถึงร้อยสี่ มิลลิกรัม
ไปอ้างคุณเฉลิมอีก นี่นอกจากนี้นะยังพบแผ่นป้ายทะเบียนนะ
ซึ่งไม่มีปั๊มตัวย่อคือขอสอก็คือกรมการขนส่งทาง บกเข้าใจไหม ของ ขนส่ง อ๋อ
ไม่ได้สังเกตหรอกทะเบียนมันไม่เหมือนกันต้น ให้ตำรวจเนี่ยเขาเลยบอกเอาอย่างนี้แล้วกัน
มามานี่สอบถามเรื่องนู้นเรื่องนี้พนักงานไปมาเสร็จแล้วนะ

ในที่สุดเนี่ยก็โดนแจ้งทั้งหมดเนี่ยสามข้อหาด้วยกันเลยนะฮะมีโทษนะ

ห้าร้อยบาทก่อนที่จะปล่อยตัว
สามข้อหาแล้วแอลกอฮอลเกินนี่ต้องสองหมื่นนะ
แล้วก็ประกอบอะไรนะบำเพ็ญประโยชน์ ก็รู้จักกับคุณเฉลิม
แล้วก็ทั้งนี้เมื่อสอบถามแล้วเนี่ยนะฮะ

ให้พนักงานสอบสวนเร่งรายงานเหตุผล
แล้วก็ข้อเท็จจริงของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

พักสักครู่หนึ่งช่วงหน้านะฮะ

บอกว่าคนที่อายุเจ็ดสิบขึ้นไปไปกินฟรี

อย่าเพิ่งเร่งสิใจเย็น พ่อฉันได้

สำหรับรูปของคุณม้ากับชายหนุ่ม

ไลน์กลับมาแล้ ว มาเลยค่ะ เต็มที่

ตอนนี้นะครับถูกใจเดี๋ยวมีรางวัลให้ด้วย

ก๋วยเตี๋ยวกระตันยูพิเศษเจ็ดสิบอัพกินฟรี
นี่นะฮะร้านก๋วยเตี๋ยวกระตันยูคนแก่เจ็ดสิบปีกินฟรี
รายนี้นะฮะเมื่อเวลาประมาณสักเที่ยงนะฮะ
ชื่อว่าครัวก๋วยเตี๋ยวบ้าบอล
อยู่ในเมืองชายนาฏปากทางเข้าซอยบ้านกล้วยหนึ่งนะฮะติดริมแม่น้ำเจ้าพญาเลยนะครับ

ได้ขึ้นป้ายจัดโปรโมชั่นนะพิเศษสมนาคุณลูกค้ากลุ่มผู้สูงอายุนะครับ
อายุ เจ็ดสิบั ปีขึ้นไปได้กินก๋วยเตี๋ยวฟรีโดยไม่จำกัดนะครับ น่าร ก
เจ้าของร้านเปิดเผยว่าเพื่อรำลึกถึงบุญคุณของผู้สูงอายุทุกท่านนะฮะ
ที่เปรียบเสมือนญาติผู้ใหญ่ที่ช่วยดูแลสังคมให้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับ
ได้รับสิทธิ์ทานฟรีทุกวัน

ผู้สูงอายุก็จะถูกเป็นจะให้ถูกเป็นศูนย์ลดนะครับ
จากการโปรโมชั่นนะฮะที่มุ่งเน้นการดูแลผู้สูงอายุนะครับ

คือเป็นราคาโปรโมชั่นเขาบอกลูกค้าเนี่ยเยอะมากเลยนะฮะ เออนะฮะแล้วก็ เป็นสโมสรย่อมๆเลยเนาะ
นะฮะคนแน่นร้านเลยบอกว่ามีการชมกันด้วยนะครับว่าดีงามแล้วก็อบอุ่นใจมากเลยนะครับ
รีหมดเลย ฟรีหมด คือต้องต้องชมเจ้าของร้านนิดนึงให้คนเจ็ดสิบเข้าไปเนี่ยคือเขาคิดเก่งมากเจ็ดสิบขึ้น
เพราะว่ากินไม่ได้เยอะไงไม่ไม่มีฟันไงเคี้ยวไม่ได้
มีบ้าเหรอ ใส่ฟันปลอม
ผมว่าคนเจ็ดสิบหลานเอ้ยทำไมกัดเส้นไม่ขาด
ไม่มีแต่เหงือกสับปั๊บปั๊บกัดเส้นไม่ขาด
คนอายุมากบางทีอยู่บ้านเหงาเหงาอะเนี่ยก็มาเจอกันพกบัตรประชาชนมา
ได้รายได้มาจากไหนอะไม่มีหนุ่มสาวไป
มีพี่นี่ก็คงไม่ได้ทั้งวันหรอกแหมก็อย่าง
ทั้งร้านเลยเจ็ดสิบหมดเลยยังไง
พี่ม้าไปไหมล่ะ ไม่ถึงอะสิมันต้องดูบัตรประชาชนไม่ได้
แต่ว่าขึ้นรถเมย์ขึ้นรถไฟฟ้าก็ได้ครึ่งราคาแล้ว

แต่พี่ม้าไม่ค่อยขึ้นหรอกรถเมย์ตอนนี้นั่งแต่มอเตอร์ไซค์นะ

เอามาดูฝนฟ้าอากาศนะคะ
นี่ไลน์กระหน่ำมาแล้วกระหน่ำมาเดี๋ยวเราจะช่วยกันอ่านแล้วก็ให้ นะโหวตโหวตให้คอยให้คอยฝนมาอีกแล้วค่ะท่านผู้ชมครับ
มาดูนี่นะคะที่อีสานแล้วก็ตะวันออกนะฝนตก
ฝนตกหนักแล้วก็กทมเนี่ยบางแห่งก็จะมีอย่างเมื่อวานนี้ตกกลางเมืองเลยแถวชิดลมตกหนักมากแล้วฉันก็ ขับรถไปแถวแจ้งวัฒนะอ้าวแห้งสนิทเอายังไงเนี่ยงงเลยนะฮะ ก็แต่ก็ถ้าเขาบอกว่าตกเนี่ยก็ตกจริงอืม ที่เราอยู่ตก

วันนี้นะครับกรมอุตุนิยมวิทยาก็รายงานพยากรอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า

ส่วนคลื่นลมก็มีกำลังปานกลางค่ะ
ยังไม่ได้เตือนนะคะว่าให้ว่าให้เรือเล็กยังไม่ออกจากฝั่ง

มรสุมตะวันออกตะวันตกเฉียงใต้ที่ปกคลุมทะเลอันดามันในประเทศไทย
มีกำลังแรงขึ้นก็คือฝั่งอนามันฝั่งภูเก็ตนะ

ประเทศเวียดนามตอนบนก็มีฝนลักษณะเช่น

เอาละค่ะที่คลื่นลมในอ่าวไทยก็จะมีกำลังแรงขึ้น

โอ้ยชาวเหนือระวังนะเจ้า
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่
เอาล่ะสิส่วนภาคตะวันออกภาคใต้ก็แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่นะฮะ
ส่วนกรุงเทพนะฮะพวกเรานะฮะที่กลัวเหลือเกิน

เตรียมไว้เลยค่ะเพราะว่าฝนจะตก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่
อุณหภูมิต่ำสุดก็ ยี่สิบห้า องศาเย็นสบาย
แต่ว่าทำให้รถติด
อุณหภูมิสูงสุดแค่ สามสิบหก องศาเอง

นะตกตกตกอืมอะมา มีอะไร
ต่ออะไรนี่ กลับมา นี่ กลับมาที่พวกเรานะคะ แอบแอบเอาไว้ คืออะไร โอ้โหตอนแรกผมกะผมจะแอบเอาไว้หน่อย พวกคุณมันมีอยู่กับมือแล้วอย่างเงี้ย ตอนแรกว่าจะซ่อนเอาไว้ ตอนแรกก็จะเก็บเอาไว้ไง คือจริงๆแล้วคืออยากจะเอา เอ๊ะ ซ่อนตรงไหนลูก

คนที่ร่วมสนุกตอบคำถามกับเรานี่นะนี่นะฮะก็จะมี
นี่ตุ๊กตา Happy Pig นะฮะลูกหมู สาม ตัวให้ด้วย นี่นี่นะครับ คืออย่างนี้นะฮะ เอ่อทาง ที เอ็ม บี เนี่ยนะครับเอ่อตอนนี้เนี่ยเขามีโปรโมชั่นนะฮะแค่เปิด นี่ โอ้ยนอน มาไหนมาไหน

อันนี้ไม่ต้องฝากประจำได้ แล้วถ้าอยากถอนขึ้นมาทำไง
อยากถอนก็ทำใจค่ะอยากถอนเมื่อไหร่ก็ถอนได้ ไม่มีกำหนดฝากไม่ต้องฟิกว่ากี่เดือนถึงจะถ้อยถอนได้ เหรอ
พี่พี่ฝากวันนี้พี่ถอนพรุ่งนี้ก็เรื่องของพี่ แต่ว่าตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปนะเนี่ยหมายถึงว่าถ้าคุณฝากหมื่นนึงนะ โอเค
ได้รับไปเลยค่ะ ตุ๊กตา Happy Pig สุดน่ารักหนึ่งใบ แล้วก็หนึ่งกระปุกได้ทั้งออมได้ทั้งออมเงิน แล้วก็ยังได้ Happy Pig ไปนอนกอดให้หนำใจด้วย
แล้วสำหรับแฟนๆข่าวใส่ไข่พิเศษของใครนะคะ รับฟรีไปเลย Happy Pig คนละตัว สาม คนแจก สาม ตัวนะฮะ
เนี่ยนะเมื่อกี้เราบอกไปแล้วนะคะโทรเข้ามาที่เบอร์ที่เห็นนี้นะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง ต่อ สอง หนึ่ง สาม ห้า นี่เลยนะคะ
สายแรกตอบถูกก็รับไปเลยนะคะคุณตาแฮปปี้พิกตอบได้ตอนนี้ถึงทุ่มตรง ถ้าครบแล้วเราปิดสายทันทีนะคะ

อ้าวจะแจก นะโอเคนะ

บัญชีฝากไม่ประจำถอนได้
ดอกเบี้ยเนี่ย สูงทีเดียวนะครับเฉีย

สิคะมีเรื่องของลูกสาวของดิฉันเลยทีเดียวนะคะ
ก็ไปเผยโฉมอยู่บนพรมแดงอย่างสง่างามนะฮะ
อีกครั้งหนึ่งในงานที่มีชื่อว่า
ซึ่งชมพู่อารยาเอฮาเก็ตนะฮะ
ร่วมเดินพรมแดงนะกับ เทศกาลหนังของเซี่ยงไฮ้ค่ะ แล้ว ก็ต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่ สวย อืม
และในฐานะที่เธอเป็น brand ambassador ของหนังสือ L'Officiel นะคะซึ่งก็ในครั้งนี้เนี่ยนะฮะได้รับเชิญจากนาฬิกา
ไฮเอ็นชื่อดังนะฮะระดับโลกกันเลยทีเดียวนะฮะ

ซึ่งก็เป็นผู้สนับสนุนหลักของงานนี้เลยทีเดียวนะคะ

แล้วคนท้องรุ่นระดับนี้เดือนขนาดนี้หน้าอกจะใหญ่มาก

ซึ่งคุณแม่ชมพู่นี้เขาก็เลือกผ้าที่เห็นเป็น
แล้วก็มีทั้งลูกปัดนะถักทอออกมาได้อย่างสวยงามของ

สามีเท่อะชอบสามีชมพู่อะดูดี
คุณน้องต้องมาตามประกบดูแล
แน่นอนสิเขากำลังท้องแก่อยู่
อ๋อแฝดไงมันทำไมหญิงใหญ่เออ
ก็ต้องบอกว่าชุดนี้นะคะทำให้เห็นเผยสัดส่วนได้อย่างชัดเจนมากเลยที

แบบว่าคนท้องที่สวยมากเลยทีเดียว
ประดับเพชรปาแก๊ส รู้จักไหมเพชรปาแก๊ส

เออคือถูกต้องจีเกอร์นะฮะโดยรอบเลยนะคะสีอ่อนหวานสวยงามมากๆ

ก็จะไปกระทบไหล่พวกดาราเอเชียถึงสองร้อยชีวิตกันเลย

ต้องอันนี้ก็จะเป็นสไตล์แบบจีนนิดนึง

สวยจังเลยผ้า my god ใช่ก็ซื้อสิเป็นใกล้ๆร้านอีกนิดเดียวใกล้ร้านชุด

เอาไปให้มายูแล้วเป็นไง จัดการพี่เอาเลยครับพี่มาเอาเลยครับ
มาดูข่าวมาริโอกันนะคะ
มาริโอไปเดินแบบที่มิลานค่ะคุณค่ะขอภาพ

ปลื้มปริ่มกันเลยก้าวขึ้นไปอีกขั้นแล้วนะคะ
นี่ใส่ชุดเหมือนไพ่จริงด้วยนะฮะ

ที่มิลานแฟชั่นวิกสปริงซัมเมอร์
มิลานเมนส์แฟชั่นวีคสปริงแอนดซัมเมอร์

นี่ไม่ธรรมดานะจ๊ะเนี่ยหน้าตาหน้าตามันกวนๆดีนะเหมือนจิ๊กโก๋ อุ้ย
เนี่ยคุณม้ามีแฟนหล่อเคยเห็นเหรอ?

ป้าติ๋มคะป้าติ๋มไปเห็นที่ไหน พี่ม้าอยากเป็นอยากมีอะไรเป็นส่วนตัวบ้างเออป้าติ๋มเห็นเหรอ

ลีลาก็ไม่ธรรมดานะจ๊ะแบบว่าเป็นมาตรส่วนตัวเขาเลย
ไม่ธรรมดารูปร่างหน้าตามาริโอเนี่ยสู้ในแบบอื่นๆได้สบายเลย นี่ใครคนนี้

ประเทศต่างที่อยู่ในแถบเอเชีย

เขาเลือกอย่างนี้ก็คือเขาเลือกในลักษณะของ

โอเคไหมแล้วแล้วเสร็จ
หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะให้

ค้นหาดูว่าใครน่ะ

ก็คือปูปายาไง

มันเท่นะ โชโอ้เนี่ย หล่อ น่ารักดี
แต่จริงเนี่ยมันจะต้องไปเดินร่วมกับ

คือจะมีนายแบบจริงจังเนี่ย

เขาก็จะมีเซลปอยู่ประมาณสักสองสามประเทศ
ที่จะเชิญไป เป็นแบบสีสันไฮไลท์ก็มี

ถึงเวลาค่อย เข้าไปหา ผู้ใหญ่เขาว่าอย่างนั้นนะครับเนยกับ ฤทธิ์

เล่านาทีถูกฤทธิ์กาชัยนะครับขอ
รับบอกว่าตื่นเต้นมากเลยหัวใจแทบหยุดเต้น
คบมาหนึ่งปีแต่มั่นใจมากต้องเป็นคนนี้แน่นอน
เจออุปสรรคอีกกี่ครั้งก็ไม่เป็นไร
ฟุ้งนะครับบอกว่าแพลนแต่งปีหน้าแต่ยังไม่ได้เข้าหาผู้ใหญ่
ล่าสุดนะครับเนยเปิดเผยถึงวินาทีตื่นเต้นนะครับ

เพราะว่าเนยเนี่ยนะคะไม่คิดว่าพี่ฤทธิ์เขาจะขอแต่งงานเร็วขนาดนี้

คือวันนั้นเนี่ยเนยเนี่ยนะฮะรู้ว่าเราไปเที่ยวด้วยกัน
แล้วมันก็เป็นวันครบรอบหนึ่งปี
เราก็รู้ว่าต้องมีกินข้าวกันอยู่แล้ว

เรื่องผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายจริงก็ยังไม่ได้คุย

แต่คุณพ่อคุณแม่ก็รู้แล้วว่าพี่ฤทธิเขาแต่งงานเขาก็โอเค
แล้วแต่เนยเพราะที่บ้านเนยคือ
ถ้าลูกแฮปปี้โอเคกับใครเขาก็โอเคด้วย
อันนี้ทางฝั่งคุณเนยก็บอกมา
แล้วยังไงฮะทาง แต่ที่ พี่มาเขาก็ปลื้มไม่ทราบแล้วดิฉันลืมไปแล้ว
เป็นยังไงบ้างนะเพราะว่าก่อนอันนี้ก็มีกระแสข่าวมาเป็นระลอกระลอกนะว่า
ที่แบบว่าหนูแหม่มมาเขาชอบแซวอะ ก็เป็นแฟน

ไม่รู้พี่หนุ่มบอก

สถานีคอมฟล็อกเป็นของตัวเอง

ต้องเข้าไปใน ต้องมาตามในแคมฟ็อกนะ

จริงพี่หนุ่มจริงพี่ม้ามันบ้า

แล้วงานนะงานมันเยอะมาก

ทำงานได้ มามา แต่ว่าก็ค่อนข้างตาแดงนิด มานี่ดีกว่า
พระเอกค่ะช่องสามตอนนี้ไปเป็นเด็กวัดกันหมดแล้ว
ไม่ว่าจะเป็นบอยปกรณ์หมากปริน นำทีมกันไปเลยทีเดียวนะคะ
ก็แน่นอนค่ะหลังจากที่พระหนุ่มนะคะ
พระเกรสนะฮะเกรสนะฮะซึ่งก็อุปสมบทไปเมื่อวันที่เก้ามิถุนายนใช่เปล่า
ก็ได้ฉายาว่าชวินโท
ซึ่งแปลว่าจอมปราศแล้วก็ผู้มีเฉา

ราศีพระเหลืองจับจริงเนอะ
เข้าสู่ร่มกาสาวพักนะฮะซึ่งก็หนึ่งอาทิตย์แล้ว
ดังนั้นก็มีการปฏิบัติกิจของสงฆ์นะทุกเช้าก็ออกไปบินทบาท
นะฮะแล้วก็ยังมีครอบครัวแล้วก็แฟนๆเนี่ยก็ไปร่วมกันใส่บาตรตอนเช้าๆอยู่ตลอด
ทำวัด เมื่อวันที่สิบเก้าที่ผ่านมาเนี่ย
นี่ไปทีเดียวสี่คนเลยเหรอ เล็กบอย ตอนเช้าใช่ ใช่ พร้อมกันเลย
บรรดานุ่มทั้งหลายก็แท็กทีมกันไปนะฮะ

ก็มีบอยมีหมากมีอเล็กซ์นะ
มีอเล็กไม่ใช่อเล็กซ์อาเล็ก

แล้วก็บ้อมนะฮะก็เข้าแถวนะไปเป็นแบบว่าเด็กวัดเนี่ยเดินตาม
คอยรับเวลาจากจากจากพระเกสเนี่ยรับบาทเสร็จใช่ป่ะก็เอา
ช่วยขนข้าวขนของกันเลยในช่วงเช้าน่ารักมาก
วัดบวรท่านก็ปฏิบัติจริงนะฮะ

ไม่ได้มาแบบว่ามาเล่นนะ
กลิ่นหอมมากเลยคุณเหมียวคุณม้าลองชิมสิ
กินแล้วเมื่อกี้กินแล้ว กินดีมากเลยดูสิ
กลิ่นวานิลากลิ่นครีมกลิ่นนมนี่ไง

ก็นั่นแหละอยู่เกาะฮอกไกโดถูกแล้วแต่ว่าเมืองซัปโปโร

ข่าวคุณมีไหม อะไรอะพี่ไม่มีแล้วนี่มีนี่ สี่ หมดแล้วหนุ่ม

รอล่าผีตอนผีเสื้อมือสอง

ผีที่อยู่ในเสื้อ
เข้าใจไหมพี่ คือไปซื้อเสื้อมา เป็นเสื้อที่แบบว่าของคนตายแล้ว ไปซื้อเสื้อมา ใช่
ก็เลยมีผีสิงอยู่ในเสื้อ ก็เหมือนกับเชือกเมื่อกี้เชือกผูกคอน่ะไปเอาของคนตายมาแล้วก็เลยต้องตายเพราะเชือกผูกคอ นะฮะ ตอนนี้เป็นเรื่องของหยวกคนนี้หยวกอันนี้ นี่ไม่ใช่นี่บอสนี่บอสมีหยวกมีบอสแล้วก็มี
ก็ต้องติดตามชมให้ได้นะครับผีเสื้อ มือสองผีของเสื้อมือสองผี มือสอง ที่อยู่ในเสื้อ
สี่ทุ่ม สี่ทุ่มสี่ทุ่มซีรีส์ใสและคุณใส
คุณหันให้ดูหันด้วยเลยนี่นี่นี่ดู
แล้วทำไมมูไนท์ต้องเป็นสีชมพูเนี่ยล่ะ ฮะ

ลาแล้วค่ะพบกับข่าวใส่ไข่ได้ใหม่นะคะในวันพรุ่งนี้

เดี๋ยวต้องให้มดดำลากตัวมาคุยกับพวกคุณ
รายการอะไรมารายการเราเหรอ ไม่เขาจะมาที่นี่เขาจะมาเยี่ยมไทยรัฐ
อ๋อ เราไม่อยู่
ไม่อยู่เหมือนกัน อืมมดดำอยู่มดดำอยู่ นะ
โอเคเวลาหมดแล้วนะครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ